เพราะว่าวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันเลยนะคะบอกว่า
นี่เป็นการกระทำของมิจฉาชีพที่แอบอ้างโครงการคนละครึ่งค่ะ
แล้วเอาไปทำทุจริตโอนเงินออกจากบัญชี
ถามธนาคารกรุงไทยก็บอกไม่มีนโยบายขอข้อมูลส่วนตัว
คนละครึ่งเฟสสี่อย่าไปทำนะคะ ซึ่งคนละครึ่งเฟสสามตอนนี้ก็มีสิทธิ์เหลือจำนวน หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสอง สิทธิ์นะคะ
ทางด้านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็บอกว่ากระทรวงกลาโหมตระหนักดีถึง
โครงการคนละครึ่งที่ได้ดำเนินการมาในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
คนละครึ่งเฟสสี่ตอนนี้อยู่ในแผนกระตุ้นไตรมาสที่สี่ของกระทรวงการคลัง
และสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจะต้องหารือในเรื่องนี้ต่อไป
แต่ยังไม่มีนะคะคุณผู้ชม